พาคุณผู้ชมไปดูไอเดียเจ๋งๆของชาวนครนายกนะคะ
เขานำวัสดุเหลือใช้นำอะไหล่รถยนต์มาผลิตเป็นหุ่นยนต์ซุปเปอร์ฮีโร่
ได้รับการยอมรับส่งขายได้ต่างประเทศก็ยอมรับนะคะ
เขาส่งขายได้ตัวเป็นแสนเลยค่ะไปดูจากรายงานนะคะ
เป็นฝีมือของอนุสรณ์อยู่สุข ชาวนครนายก ที่นำเศษเหล็กเหลือใช้ไปสร้างสรรค์เป็นหุ่นยนต์ ก่อนหน้า
โชว์หน้าร้านหวังเรียกความสนใจให้ลูกค้าแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นไม่นานก็มีชาวเกาหลีติดต่อเข้ามาซื้อผลงาน
อนุสรพยายามค้นคว้าหาข้อมูลวิธีแปรรูปเศษเหล็ก
มาสร้างเป็นหุ่นยนต์ในอินเตอร์เน็ตอย่างจริงจัง
เพราะผลตอบรับดีมีคนสนใจ
เนื่องจากยังไม่ค่อยมีใครนำเศษเหล็กไปแปรรูปเป็นหุ่นยนต์แบบนี้ค่ะ
ล็อตแรกอนุสรต้องส่งหุ่นยนต์ให้ลูกค้า หก ตัว
ขณะนี้กำลังเร่งมือทำล็อตสองอีกสิบตัว
สำหรับกลุ่มลูกค้าในประเทศจะเป็นร้านค้าและรีสอร์ท
หากลูกค้ารายไหนมีแบบมาให้ก็สามารถผลิตตามความต้องการได้ทันที
ส่วนราคาขึ้นอยู่กับความยากง่าย
โดยหุ่นยนต์ความสูง สองเมตรห้าสิบเซนติเมตร ราคาประมาณ หนึ่งแสน บาท
อนาคตหากมีออเดอร์สั่งซื้อมากขึ้น
อนุสรณ์เล็งขยายโรงงาน โดยจะแยกโรงงานสำหรับส่งขายในประเทศกับต่างประเทศ
หุ่นยนต์แต่ละตัวจะใช้เวลาผลิตประมาณหนึ่งเดือน
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแบบ
หากเป็นแบบใหม่ที่ลูกค้าต้องการอาจใช้เวลาประมาณสองเดือน
ประกอบการสร้างหุ่นยนต์แต่ละตัวจะเริ่มสร้างจากส่วนขา
ลำตัวแขนทั้งสองข้างไปจนถึงหัว
เพื่อเกิดความสมดุลในการรองรับน้ำหนักที่กดลงมายังฐานล่างค่ะ

ก็ packing ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เพราะเขาต้องเอาสินค้าไปตรวจสอบ
ถ้าเกิดมีคนสนใจมาเนี่ยฮะเอารูปแบบมาเนี่ย
เราจะต้องต้องต้องมีวิธีการใช้ประมาณกี่เดือนกี่วันครับ

เป็นแบบเราต้องขอเวลาประมาณเดือนเดือนกว่าสองเดือนเงี้ย

ถ้าเป็นงานที่เราเคยทำมามันก็เร็วครับ
นับเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้จากเศษวัสดุ
ความคิดสร้างสรรค์และอดทน
ในการสร้างผลงานหุ่นยนต์แต่ละตัว
สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพผ่านฝีมือคนไทย
จนเป็นที่ยอมรับในต่างประเทศค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน